เรื่องของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียก็จะกลับมาแข่งขันกันช่วงปลายเดือนหน้านะครับ
มีนาคมนะครับไทยจะเจอกับอินโดนีเซีย
ก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะเพราะว่านี่เขาจะเริ่มขายบัตรแล้วนะ
เดิมทีเนี่ยในเกมที่เราเล่นในบ้านช่วงแมตช์สองแมตช์แรกเนี่ยจะเตะที่สนามภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ซึ่งความจุมันน้อยกว่าราชมังคลาอุปสงค์มากกว่าอุปทาน
ไม่ขออภัย demand กับ supply ไม่ไม่สอดคล้องกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการมันสูงเพราะฉะนั้นติดตามกันหน่อยกับบัตรนะครับ
แข่งขันนัดที่หกแล้วในวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนี้
ที่มีสมาชิกบัตรช้างศึกเมมเบอร์
เป็นเมมเบอร์มันก็ดีอย่างนี้คุณผู้ชมฮะ
สามารถซื้อบัตรเข้าชมได้ก่อนเลยนะคุณไกรสอนนะ
ต้อง member ของช้างศึกด้วยนะครับ member อย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเมมเบอร์ช้างศึกเท่านั้นนะครับ
คือจะเปิดขายก่อน เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ผมย้ำอีกครั้งเดี๋ยวคุณผู้ชมจะพลาดไป
แล้วรอบปกติเขาจะขายเนี่ยในวันที่สิบกุมภาพันธ์เป็นต้นไป
โดยจะนำโคต้าบัตรในส่วนที่เหลือบวกกับส่วนที่ยังไม่ได้ถูกจำหน่ายในล็อตแรกมาจำหน่ายเพิ่มเติม
ก็สำหรับสนามที่จะใช้แข่งขันก็คือสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ย้ำกันตรงนี้ว่ากลับมาเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานได้แล้วนะครับ
มีจำนวนที่นั่งในสนามเนี่ยประมาณสัก สี่หมื่นเก้าพัน ที่นั่ง คาดว่าจะจำหน่ายบัตรประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่นั่งทั้งหมด
คือปีที่แล้วเนี่ยเราไปใช้สนามที่มธรรมศาสตร์ มาในปีนี้นะครับ ครับ
ราชมังคลากีฬาสถานก็พร้อมที่จะเปิดใช้งานเชื่อว่าจะเป็นเกมที่สำคัญ
มีนาคมนี้นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาที่ราชมังคลากีฬาสถานไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
ก็หลังจากจบเกมนั้นนะครับคุณผู้ชมครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ยังได้ถ่ายทอดสดฟุตบอลกระชับมิตรฟีฟ่าเดย์ระหว่างทีมชาติไทยกับปานามานะครับทีมอันดับที่ แปดสิบเอ็ด ของโลกในวันจันทร์ที่ สามสิบ มีนาคมอีกด้วยนะครับ
แต่ยังต้องรอยืนยันเรื่องของสนามแล้วก็เวลาแข่งขันกันอีกครั้งแต่ย้ำตรงนี้ว่าไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันนะครับครับ
ไปกันที่สื่อชื่อดังของเวียดนามเขามีรายงานที่น่าสนใจคุณไกรสอนครับ
รายงานว่าตันเชงโฮกุนซือทีมชาติมาเลเซียเตรียมที่จะใช้บริการแข้งที่ไม่ใช่ชาวมาเลเซียแท้ๆเจ็ดรายก็คือพวกโอนสัญชาตินะครับ
เพื่อทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกนัดที่ หก และ เจ็ด ในกลุ่ม จี กับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และทีมชาติเวียดนาม
ก็สองทีมนี้แล้วก็สามทีมรวมมาเลเซียด้วยเนี่ยก็อยู่ในสายเดียวกับเรานะครับ
น่าสนใจมากคุณไกรสอนเพราะว่านักเตะเจ็ดรายที่ทัพเสือเหลืองจะใช้ประกอบไปด้วย
ก็ลงสนามในเกมที่เจอกับทีมชาติไทยและชนะทีมชาติไทยได้สองต่อหนึ่งนะครับ
เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ ครับ
ก็เป็นเกมที่แหมพูดถึงแล้วก็เสียดายนะเกมนั้นวันนั้นเรานำก่อนด้วยนะครับสุดท้ายแพ้ไป
ถ้าพูดต่อเรื่องของนักเตะที่จะโอนสัญชาติมาของมาเลเซียเนี่ยนอกจากนี้ยังมีรายของ
ที่เคยลงเล่นให้กับทีมชาติมาเลเซียมาแล้วในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกในเกมก่อนหน้านี้
ส่วนอีกสามคนโอ้โหนี่ก็น่าสนใจนะคุณไกรสอนนะ
ก็มีทางด้านลิลิดอนคลานิสกี้นะครับแข้งสัญชาติโคโซโวที่โอนสัญชาติมาเป็นมาเลเซีย
เช่นเดียวกับลีทักษ์และก็กีเมเดอร์ปาล่าที่โอสัญชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พร้อมรับใช้ทีมชาติมาเลเซียเพื่อฟาดแข้งทันที
ในไล่ของลีทักนี่แฟนบอลไทยเนี่ยน่าจะ คุ้นหูอยู่พอ สมควรนะครับเคยเห็นเออ
เพราะว่าเคยมาเล่นในหลีกอาชีพของไทยเคยอยู่กับนครราชศรีมานะครับ
รวมทั้งนครปฐมแล้วก็อีกหลายๆทีมที่เป็นในลักษณะของสัญญายืมตัวนะครับ
ที่มีข่าวมาแบบนี้ผมเชื่อว่าเป็นเกมที่สำคัญของมาเลเซียเขา
คือลุ้นเข้ารอบด้วยแล้วก็ขนาดเดียวกัน
โปรแกรมของทีมเสือเหลืองมาเลเซียนะครับในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกกลุ่มจีนนัดที่ หก และ เจ็ด
จะพบกับทีมชาติสหรัฐเอมิเรตในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
เกมนี้เป็นเกมเหมือนเป็นเกมล้างตาของพวกเขา
ถ้ายังจำกันได้ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกส่วนเอเชียครั้งก่อนหน้านั้นนะครับ
คือในปี สองพันสิบห้า แข่งขันกันในปีนั้นนะครับ

กลับมาเล่นที่บ้านก็แพ้เหมือนกันหนึ่งต่อสองนะครับ

ส่วนอีกเกมจะเจอทีมชาติเวียดนามในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ
นั่นคือโปรแกรมของทีมชาติมาเลเซียครับ
เป็นอาเจนหนึ่งแล้วก็บราซิลหนึ่ง
ซึ่งก็จะใช้ในช่วงสามเกมที่เหลือนะครับ